เริ่มที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ

เมื่อวานนี้นะครับมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมแล้วก็ภาคเอกชน
มอบเงินอัดฉีด ยี่สิบหก ล้านบาทนะครับให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
หลังคว้าแชมป์อาเซียนครับสมัยที่หกที่ประเทศสิงคโปร์
โดยมีชนะทิพย์สงกระสินกัปตันทีมนำแข้งช้างศึกรับมอบเงินนะครับ
โดยเฉลี่ยคาดว่าจะได้รับคนละหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ
ขณะที่ความคืบหน้าการต่อสัญญาของมาโนโพลกิ้งกุญซือทีมชาติไทย
มาดามแป้งเองก็เปิดเผยว่าจะต่อสัญญากับมาโน่ออกไปเป็นที่แน่นอนนะครับ
แต่จะเป็นสัญญาระยะสั้นหรือว่ายาวเนี่ยต้องรอเช็คโปรแกรมการแข่งขันตลอดทั้งปีอีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับ
โค้ชมาโน่โพลกิ้งต่อไปนะคะก็กำลังอยู่ในขั้นตอน พูดคุยกันอยู่ กำลังดูสล็อตการแข่งขันต่างๆนะคะแล้วก็ คงจะเดี๋ยวถ้า final ยังไงก็คงจะมีการชี้แจงข่าวอย่างเป็นทางการอีกทีนะคะแต่ประเด็นนี้ก็คนถามมาเยอะนะคะก็ ก็ก็คิดว่า มาโน่โพลกิ้งนะคะแล้วก็ทีมงานรวมทั้งเจเด็ดมีลาภแล้วก็หนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนนะ
ก็สามารถช่วยกันนำพาทีมนะคะทำให้ได้แชมป์ซูซูกิคัพนะคะ
ซึ่งเราอาจจะมองว่าเป็นเพียงถ้วยแรกนะคะ
แต่ก็ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด แล้วก็ จากผลงานที่ดีของมาโน่ด้วยนะคะก็
แล้วก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ณขณะนี้ได้
ส่วนช่วงเย็นนะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็เปิดโอกาสให้นักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดแชมป์อาเซียนครับ สองพันยี่สิบ
เข้าพบที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับนำโดยพลตำรวจเอก
สมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แล้วก็มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีม
โดยมีตัวแทนนักกีฬาหกคนนะครับก็มีชนะทิพย์สงกระสิน
กัปตันทีมชาติไทยนะครับกวินธรรมสัจจานันท์
อดีศักดิ์ไกรสอนบรินผาลาวีรเทพป้อมพันธ์แล้วก็พิชาอุทานะครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ที่เตรียมลุยศึกยูยี่สิบสามปีชิงแชมป์อาเซียน สองพัน
ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับที่ประเทศกัมพูชา
ทีมข่าวของไทยรัฐนะครับก็สอบถามกับทางมาดามแป้งผู้จัดการทีมนะครับ
ว่าจะเตรียมทีมชุดนี้เนี่ยจะส่งชุดไหนไปนะครับ
โดยเบื้องต้นนะครับอาจจะใช้นักเตะรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
ลงแข่งขันนะครับซึ่งจะต้องนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับทีมงาน
แล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก่อน
แล้วก็จะมีการประกาศให้ทราบอีกครั้งนะครับ
ส่วนโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับก็เผยถึงแผนงานที่
เตรียมทีมยูยี่สิบสามปีชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
ได้มีการวางแผนทำการร่วมกับทุกฝ่ายแล้วนะครับ
ก็จะต้องดูเกมในไทยลีกให้มากที่สุดนะครับ
ซึ่งนักฟุตบอลที่อยู่ในเป้าหมายของทีม
ทุกเกมจะมีตนแล้วก็โค้ดโย่งวรวุฒิศรีมาคะนะครับ

ซึ่งทุกคนก็ทำงานกันอย่างหนัก
ตั้งแต่เปิดรูปการณ์ช่วงเล็กที่สองที่ผ่านมานะครับ